ค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ็ดกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะสายป่านอภิญญากำลังจะเป็นว่าที่เจ้าสาว
ถ้าบ้านอื่นเนี่ยเขาไปขัดสีชวีวันอาบน้ำแร่แช่น้ำนมกันแล้วแต่สายป่านนะคะยังไงยังไงด้วยความก็เป็นเด็กแนวนอกนูนไปอาบแดดเลยจ้า
ตัวเออ ตัวอะไรอะนี่เพิ่งไปทะเลมาตัวไหม้มาก
นี่ไม่ได้เหมือนไหม้แดดนะนี่เหมือนเอาไฟมาเผาอะ
หนูไม่ได้คิดว่าแบบหนูจะต้องแบบสวยที่สุด
ขนาดนั้นจะต้องผ่องมีออร่าของเจ้าสาว
คือเราพยายามทำให้งานแต่งงานเหมือนเป็นวันพิเศษวันหนึ่งของเรา
แต่ว่าไม่ถึงกับขนาดว่าจะต้องแบบ ออร่าเจ้าสาว

สไตล์หนูคือไม่ได้เตรียม หนูคือหนู

ไม่ค่ะไม่มีการคุยกันคร่าว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่รายชื่อแขก
แล้วก็ช่วงเวลาก็น่าจะเป็นสไตล์ของหนู
คือแบบชิลสนุกแล้วก็อบอุ่นเล็กมากกว่า

คือมองไว้นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่า

พอเลยจบ นะโอ้เป็นคนประหยัดเนาะนะคะคุณผู้ชม